ไปดูเหตุการณ์สลดที่กำแพงเพชร
เนื่องจากว่าหัวหน้าครอบครัวเขาตัดสินปัญหาชีวิตที่เขาเผชิญกันอยู่
ทั้งเรื่องของหนี้สินแล้วก็ปัญหาส่วนตัว
ด้วยปืนลูกซองกระบอกเดียวกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนเขาจะฆ่าตัวตายมีการส่งไลน์ไปหาญาติเพื่อสั่งเสียทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ก่อน
แต่ญาตินั้นก็ไปไม่ทันเพราะว่าพอเข้าไปแล้วก็พบว่าทั้งสามคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจก็เข้าไปที่บ้านหลังนี้ครับนะฮะมีสามศพผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนที่นอนที่เดียวกัน
ในบ้านไม่มีเลขที่อยู่ที่ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองกำแพงเพชร
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของสองสิงหาคมที่ผ่านมาตอนสักประมาณหกโมงกว่า
ศพแรกที่ไปเจอเป็นหัวหน้าครอบครัวครับคือนายพยอมศรีทองอายุหกสิบปี
แล้วก็นางสำรานศรีทองอายุห้าสิบสามปีภรรยาแล้วก็มีลูกสาวแต่ว่าเป็นลูกบุญธรรม
ชื่อว่านางสาววิภาวันภูลนาคเกี่ยวอายุยี่สิบปีทั้งสามศพนั้นอยู่บนที่นอน
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองนอนจมกองเลือดอยู่นะฮะสภาพศพเนี่ยนะฮะ
ลูกสาวเนี่ยโดนยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายนะฮะแล้วก็มีผ้าห่มปิดคุมร่างอยู่นะฮะ
ส่วนภรรยาเนี่ยโดนยิงนะฮะเข้าที่เต็มหลังเลย แล้วก็สิ้นลมหายใจสภาพนอนคว่ำหน้า
ศพที่สามก็คาดว่าเป็นคนยิงคือนายพยอมมีแผลชะกันนะฮะ
คมกระสุนเจาะที่บริเวณปลายคางเป็นแผลเวอะหวะเลยนะฮะ
ซึ่งก็คาดว่าเขาเอาปืนกระบอกเดียวกันหัน
กระบอกปืนเข้าที่คอตัวเองแล้วก็เอาเท้าเนี่ยเกี่ยวไปที่
ไกลปืนแล้วก็ปลิดชีพตัวเองเข้าไปเป็นศพที่สาม
นะเรียงกันสามศพนะทรัพย์สินในบ้านยังอยู่ครบ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะก็เป็นเหตุฆ่าตัวตายหมู่ในครั้งนี้ครับ
ทีนี้ตำรวจไปถามหลานสาวของนายพยอมชื่อว่าคุณสุภวรรณ
อายุสี่สิบสี่ปีเขาบอกว่าตอนหกโมงเช้าเนี่ยนะฮะ
มีข้อความไลน์ส่งไปในไลน์กลุ่มญาติญาติที่อยู่ด้วยกันนะฮะ
นายพยอมส่งเข้าไปใจความว่า ชาตินี้เกิดมาบุญน้อย
ลาก่อนพี่น้องทุกคนที่ผ่านมาขอให้อโหสิกรรมให้ครอบครัวด้วย
เกิดมาน้อยวาสนาลาก่อนครับพร้อมกับทิ้งท้ายด้วยว่า
ผมมีประกันอยู่ที่พรานกระต่ายหนึ่งแสนบาทแดงก็คือเมียเขานะ
ก็สั่งเสียเอาไว้แบบนี้โอ้โหพอญาติเห็นข้อความตอนหกโมงกว่า
รีบเลยครับรีบเดินทางไปดูที่บ้านนะฮะ
ก็พบนายพยอมถือปืนอยู่แล้วนะ
ก็ถามถามถามหาอาผู้หญิงกับหลานสาวว่าอ้าวแล้วแล้วอากับหลานหายไปไหน อ๋อ
พยอมก็ตอบว่าอ๋อสองคนไปหมดแล้ว
แล้วก็บอกหลานสาวว่ากลับบ้านไปกลับไปกลับไปสักพักหนึ่งกำลังจะหันหลังกลับบ้าน

เดินกลับไปก็กลายเป็นศพที่สาม นอนเรียงกัน
อากับหลานที่ถามถึงนอนเป็นศพอยู่แล้วสองศพ

พ่อแม่ลูกแบบนี้โอ้โหเห็นแล้วช็อกเลย
เพื่อนบ้านเองก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะฮะประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนายพยอมโทรศัพท์ไป
มาบอกว่าเดี๋ยวจะขายที่ตั้งราคาไว้ไร่ละสองแสนห้า
เดี๋ยวลดให้ไล่ละห้าหมื่นเอาไหม
แต่ว่าเพื่อนบ้านไม่สนใจก็ปฏิเสธไปเพราะไม่มีเงินซื้อ
เป็นที่เป็นการทำไร่ข้าวโพดนี่แหละครับนะฮะ
ทีนี้หลานชายผู้หลานชายผู้ตายก็บอกว่าปัญหาเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน
หนี้สินที่ลูกสาวบุญธรรมเนี่ย นะฮะตอนนี้
คือมันเกิดจากการที่เขาต้องส่งเสียลูกสาวบุญธรรม
กำลังเรียนอยู่ชั้นปีสามของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่พยาว
ซึ่งค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ
แล้วพ่อแม่ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา
ประกอบกับรายได้ที่เคยได้จากการขายมะนาวมันลดลง
จากเรื่องของโควิดระบาดก็กลายเป็นความเครียดสะสม
รายได้ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัวลูกก็เรียนสูงขึ้นไม่มีค่าใช้จ่าย
ทำยังไงจะขายที่เขาก็ขายไม่ได้
ลดให้แล้วก็ไม่มีคนซื้อตัดสินใจปลิดชีพทั้งครอบครัว
เป็นเรื่องน่าเศร้าที่กำแพงเพชรนะครับ